แม่ของเด็กนักเรียนวัยแปดขวบ
ซึ่งเด็กไปถูกประตูห้องน้ำหนีบ
เพราะว่าเพื่อนปิดประตูทับอูคุณฟังข่าวนี้แล้วแบบ

หนีบแล้วก็ขาดนะครับ
แต่ว่าคุณแม่บอกไปเข้าแจ้งความเพราะอะไร
ไม่พอใจที่ทางโรงเรียนไม่เห็นจะรับผิดชอบเลย
ตอนเกิดเหตุก็ให้พานโรงไปส่งเด็กที่โรงพยาบาล
ไม่มีรถพยาบาลไม่มีอะไรไม่มีการแจ้งทางเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
แถมที่สำคัญไม่เอาชิ้นส่วนของนิ้ว

คือบางทีถ้าเกิดเหตุขึ้นสดใหม่
แล้วมีการนำนิ้วไปแช่หรือว่าทำให้เย็น
ยังคงสภาพอยู่บางทีสามารถต่อได้
ใช่นะครับทีนี้แหละฮะแม่ของเด็กไม่ พอใจหลายเรื่องดูสภาพนิ้ว กรกฎแล้วกัน
โอ้โห น่ากลัวเป็นสภาพนิ้วของเด็กวัยแปดขวบ
คุณแม่ท่านนี้เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองระยอง
กรณีที่ลูกชายถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียน
ปิดประตูห้องน้ำหนีบนิ้วนางด้านซ้ายขาด
แต่ทางโรงเรียนกลับให้พานโรงพาไปส่งโรงพยาบาล
โดยไม่มีรถยนต์หรือว่ารถพยาบาลไปส่งบุตรชาย
และขณะที่นำตัวบุตรชายส่งโรงพยาบาล
ก็ไม่นำส่วนนิ้วที่ขาดหลุดในที่เกิดเหตุ
ไปให้แพทย์ทำการต่อด้วยนะครับเอาฟังเสียงคุณแม่ฮะ
นิ้วตรงนี้เอามาปกปิดแผลส่วนที่ขาดหายไปอะค่ะ แล้วก็คุณหมอได้ทำการถอดเล็บออก เพราะว่าเล็บยังจะติดอยู่นิดนึงแล้วถ้าเกิดเอาไว้
คุณหมอกลัวว่าจะเน่าก็เลยต้องเอาออกทั้งหมดเลยค่ะ
ชิ้นเนื้อที่ทางโรงเรียนนำมาให้นะคะ
คือตอนสองทุ่มแต่ว่าน้องเกิดเหตุตอนบ่ายสองโมงค่ะ
ซึ่งเอ่อใช้ไม่ได้แล้วแต่ว่าณตอนแรกแม่ก็ไม่รู้ว่าอ่า
เศษเนื้อที่ถ้าเอามาทันเวลาจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราไม่สบายใจ
ตรงที่ว่าทำไมไม่ไปดูที่เกิดเหตุตั้งแต่แรก
แล้วเอามาถ้ามีโอกาสใช้ได้มันก็จะเป็นการดีกว่า
ที่ลูกเราต้องนิ้วแหว่งแล้วขาดหายไป

คุณแม่เข้าใจว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
แต่ว่าหลังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ทำไมโรงเรียนถึงเป็นแบบนี้คุณแม่บอกนะครับ
คุณแม่ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
ไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก

ไม่ควรให้เด็กนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ไปโรงพยาบาลเองนั่งซ้อนท้ายผ่านโรงไป
คุณแม่บอกโอ้โหมันรู้สึกเสียใจเจ็บใจตรงนี้แหละ
ทางโรงเรียนไม่ช่วยดูแลเลยนะครับ
แล้วก็ชิ้นเนื้อเด็กเกิดเหตุการณ์ตอนบ่าย
ส่วนที่เป็นนิ้วเพิ่งเอามาให้โรงพยาบาลตอนสองทุ่ม
เซลล์ตายแล้วไม่สามารถต่อได้แล้ว
นี่แหละครับก็คุณแม่ก็เข้าแจ้งความต่อตำรวจแล้วนะครับ